นานทีตอนนี้เขาเพิ่งจะออกงาน
หลังจากที่งดรับงานอีเวนต์ไปนานถึงสามเดือน
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยแพ้ท้องออกงานทีคุณดู

นั่นน่ะสิสวยมากนะดูมีน้ำมีนวลนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคันของเธอเข้าสู่เดือนที่สี่แล้วนะคะ
เจอกันคราวนี้ก็เลยขอให้อัปเดตถึงทายาทตัวน้อยที่อยู่ในท้องสักหน่อยนึง
ด้านคุณแม่เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มปรับตัวดีขึ้น

ส่วนเรื่องเพศจะได้ลูกชายหรือลูกสาวไปฟังจากปากของว่าที่คุณพ่อกันเลยค่ะ

ชื่อยังไม่ได้คิดอะไรแบบจริงจังค่ะต้องรอใกล้ก่อน
ก็ต้องพยายามแต่แบบต้องเตรียมใจรับอารมณ์เรามากกว่า
เพราะช่วงที่แพ้นี่อารมณ์แบบสวิงลิงโก้มากแบบเหวี่ยง
หรือว่าเขาหายไปแป๊บนึงก็จะแบบ
จะร้องไห้แล้วว่าไปไหนทำไมไม่อยู่กับเรา
ตอนนี้นางเริ่มคิดถึงลูกคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ของนางแล้ว

เราเก็บไข่ไว้แล้วก็เก็บตัวอ่อนไว้ก็ยังเหลืออีกเก้าตัว
แล้วก็เริ่มคิดแล้วต่อไปแบบต้องเว้นห่างเท่าไหร่
เพียงแต่ว่าผู้จัดการเป็นคนรับงานมาให้และส่วนตัวก็ลองซื้อมาใช้เองด้วย
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้หากมีการเรียกเข้าไปพบ
ทั้งคู่ก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
พร้อมทั้งยอมรับว่าหลังจากนี้คงต้องเข้มงวดเรื่องการรับงานให้มากขึ้น
แต่คงไม่ถึงกับเลิกรับรีวิวค่ะ
จริงคือคุณเห็นรูปคุณนิวเคลียร์ตอนท้องไหม

อันนั้นคือเข้าสู่เดือนที่สี่
ใช่แล้วคุณอุ้มพี่สาวเขาคอมเมนต์ว่าอะไร
เหมือนไม่ได้เข้าห้องน้ำเฉย จริงเหมือนเราปกติเหมือนเรายืนอยู่ปกติ